สวัสดีครับ วันจันทร์รวมไปถึงวันนี้ตลอดทั้งวันหลายพื้นที่นะครับโดยเฉพาะตอนบนทั้งเหนือทั้งอีสาน
เจอกับความแปรปวนของสภาพอากาศมีฝนตกลมกระโชคแรง
ซึ่งก็เป็นผลพวงมาจากอากาศเย็นระลอกสุดท้ายของฤดูหนาวนี้
นะครับที่แผลลงมาปกครุมเมืองไทยของเรา
ถ้าหากมาหลังจากนี้สถานการณ์แบบนี้เราจะเรียกว่าพายุ
ฤดูร้อนนะครับเพราะว่านี่ถือว่าเป็นช่วงที่เรากำลังจะก้าวเข้าสู่ฤดูร้อน
คุณผู้ชมครับภาพรวมตอนนี้สถานการณ์ฝนที่เกิดจากความแปรปรวนนั้นลดลง
นะครับแล้วก็ค่อยเคลื่อนลงไปปกคลุมบริเวณทางตอนล่างซะส่วนใหญ่นะครับ
ทั้งนั้นบริเวณทางตอนบนเหนืออีสาน
ฝนนั้นจะลดลงอากาศนั้นก็จะเริ่มร้อนขึ้นนะครับ
คุณผู้ชมครับนี่คือกระแสลมนะครับที่พัดเข้ามาปกคลุมในบริเวณพื้นที่ประเทศไทย
ส่วนสีแดงคืออากาศเย็น
สังเกตว่าสีแดงกับสีขาวที่เป็นกระแสลมเนี่ยนะครับ
ค่อยมีการเข้ามาชนกันใจกลางประเทศแบบนี้นะครับ
แล้วก็สีแดงนั้นจะค่อยเข้ามากินพื้นที่ในบริเวณตอนกลาง
เกือบทุกพื้นที่นะครับตั้งแต่บริเวณตอนบนจนถึงภาคกลางนะครับ
ส่วนนี่ครับเป็นช่วงสุดสัปดาห์นี้จะสังเกตว่าอากาศเย็นนั้นถอยกลับไปแล้วนะครับ
สิ่งที่เข้ามาแทนที่ก็คือลมที่หอบเอาความชื้นจากทะเลเข้ามาปกคลุม
นั่นก็หมายความว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยนะครับ
ฝนนั้นก็จะค่อยมีการเปลี่ยนแปลงทิศทางนะครับ
ฝนที่จะตกหลังจากนี้ส่วนใหญ่จะเป็นฝนที่เกิดจากความชื้นเข้ามาสะสมนะครับ
ดังนั้นจะตกแบบสะสมไปเรื่อยนะครับไม่มีความแปรปวนสภาพอากาศ
อย่างเช่นมีฟ้าร้องฟ้าผ่าเกิดขึ้นก็จะตกกระจายตัวในหลายพื้นที่
ดังนั้นใครที่อยู่บริเวณใกล้ทะเลอาจจะต้องระวังหน่อย
เดี๋ยวมาดูการเคลื่อนตัวของฝนนะครับ
คุณผู้ชมครับจะสังเกตว่าสีฟ้าเนี่ยนะครับคือลักษณะการก่อตัวของฝนนะครับ
หลังจากที่ฝนเข้าไปปกคลุมเหนืออีสานไปที่เรียบร้อยแล้ว
ฝนก็จะไปอยู่บริเวณทางตอนล่างสักส่วนใหญ่นะครับ
นั่นก็หมายความว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปฝนที่จะเข้ามาตก
เนี่ยนะครับดังนั้นใครที่อยู่ในบริเวณพื้นที่ทางตอนล่างภาคใต้ครับและบริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย
จะสูงเป็นพิเศษชาวเรือที่จอดเดินเรือก็คงจะต้องงดออกจากฝั่งประมาณ สองถึงสาม วันนะครับ
และนี่คือเรื่องราวที่นำมาให้กับทุกท่านได้เตรียมตัวรับมือกันในรู้ก่อนร้อนหนาวครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ